คนนี้ก็รอลุ้นเหมือนกันคุณเอ๋พรทิพย์
จะมีลูกคนที่สามหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าล่าสุดนั้นเนี่ยมีเรื่องเซอร์ไพรส์มาให้ดีใจ
เพราะว่าเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนเป็นวันเกิดของคุณเอ๋ค่ะ
แล้วคุณป๋อนะก็จัดเซอร์ไพรส์ให้เลย

เป็นคนแมนไม่ค่อยมีความหวานอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ต้องมาดเคร่งครึมแต่ว่ามีเซอร์ไพรส์ซ่อนอยู่แบบนี้ค่ะคุณ

นี่ไงเล่นใหญ่จัดเต็มเลยนะคะ
เป็นวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สามสิบเจ็ด ปีของเธอที่น้ำตาแตกมากๆเลยนะคะ
พี่ป๋ออยู่ไหนฉันไม่เห็นเห็นแต่เค้ก

มีไฟแสงไฟช่วยอันนี้ตัวใครตัวมันนะเชอรี่ไม่เกี่ยวกันนะฮะ
แต่เซอร์ไพรส์สี่ภรรยาครั้งแรกทันทีนะคะ
มีแค่ลูกโป่งนี่ถือว่าเบาไปค่ะ
งานนี้หนุ่มป๋อเลยหอบมาทั้งเค้กแล้วก็ดอกไม้ช่อโต
สีแบบหวานเลยและที่บอกไปแล้วเล่นใหญ่จัดเต็มนะคะ

ซึ่งสาวเอ๋บันทึกลงไอจีเลยนะว่า
ปอณัฐวุฒิหวานเป็นบ้า

แต่ที่มากกว่าความโรแมนติกของคุณสามีดีกรีพระเอกนะคะ
ซึ่งสาวเอ๋บอกนานทีปีหนจะได้เห็น
ก็คือภาพความรักความอบอุ่นของครอบครัวสกิดใจ
สี่คนพ่อแม่ลูกแบบนี้แหละค่ะคุณ
คุณว่าแต่ของขวัญวันเกิดปีนี้เนี่ย

คือพี่ป๋อก็เนียนไงคุณเอ๋เขาเล่าว่าอย่างนี้คุณ

งอนกันมาทั้งวันเพราะว่าตั้งแต่คืนก่อนหน้านี้
คุณเอ๋บอกนี่มันวันเกิดฉันทำไมไม่มีอะไรเลย
คือทำตัวเมินเฉยไงนิ่งเอาไว้

จะจัดงานวันเกิดที่บ้านเดี๋ยวจะสั่งกุ้งแม่น้องแม่น้ำมา

ป๋อเบรกเลยบอกว่าสั่งมาใครจะมากิน

แล้วก็อินสตราแกรมของทั้งคู่ไม่มีความเคลื่อนไหวใด

ส่วนลูกคนที่สามนะคะไทยรัฐออนไลน์ค่ะ

บอกว่าคุณเอ๋เนี่ยก็อยากจะมีนะ
ก็ไม่ได้ปิดอู่แต่ว่ามันเหนื่อยเหลือเกิน

คุณป๋อคุณป๋อก็อยากมีอยู่แล้วแหละแสดงว่าคู่นี้มีลุ้น

สำหรับทายาทคนที่สามของปอเอ๋จ้า